คุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะวงการอาหารเสริมกำลังดุเดือดกันเลยก็โยงกันมา
หนึ่งในนั้นก็คือสาวสวยคนนี้แหละค่ะซานินั่นเองนะจ๊ะ
คลิปต้นเรื่องมาจากนี่คุณผู้ชมเนี่ยที่เขานั่งคุยกันอยู่นี่นะคะ
เอาจริงก็ไปเหมือนเป็นพิธีกรร่วมแหละ

รีวิวอาหารเสริมที่คุณกะละแมเขาเป็นเจ้าของ
คลิปนี้เนี่ยในโซเชียลมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะ
เพราะว่าคุณกะละแมเนี่ยเขามาเล่าประสบการณ์ว่าเออ
เพื่อนสนิทที่ป่วยมะเร็งระยะที่สามเนี่ย
พอทานอาหารเสริมของเธอค่อยดีขึ้น

นั่งดูดไปด้วยแหละนะคะดูดน้ำ

อวดอ้างสรรพคุณเกินไปหรือเปล่า

คุณผู้ชมซานิพร้อมด้วยทนายเจมส์ค่ะเดินทางไปที่ปคบ.

ก่อนที่จะเข้าให้ปากคำเนี่ยซานิก็มีการเปิดใจกับนักข่าว
บอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอไปจริงก็ไปทำหน้าที่เป็นพิธีกรแหละ
ร่วมนะเป็นพิธีกรร่วมคอยชงมุกตบมุก
เขาส่งอะไรมาก็เออเอออตามเขาไปนะ
นั่งฟังพี่แมร์พูดสรรพคุณอาหารเสริมแค่นั้น
คือไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายทั้งสิ้น
เป็นการไปนั่งไลฟ์ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวของเธอค่ะ
เดี๋ยวไปฟังซานิกันหน่อยนะจ๊ะ

คือว่าจ้างให้ไปเป็นพิธีกรเพื่อเพิ่มสีสัน
ในการโปรโมทสินค้าตัวใหม่เท่านั้นเองค่ะ
ในส่วนที่พี่แมร์พูดซึ่งเท่ากับว่า

จะไม่มีคำไหนที่หนูบอกว่าสนับสนุนเพียง
แต่ว่าหนูเป็นผู้นั่งฟังเท่านั้นเอง
เพราะว่าพี่แมร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาก็น่าจะรู้ดีที่สุด
แล้วก็แค่นั่งฟังอย่างเดียวตามที่คลิปที่คุณผู้ชมเห็น
ส่วนพี่กะละแมเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้ปากคำเพิ่มเติมวันที่เก้ากุมภาพันธ์
เออก็ต้องรอดูอีกทีนะคะว่าพี่การาแมจะว่าไงคุณผู้ชม